มาแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ

ตอนนี้เข้ามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็เดินทางถึงกรุงเวนิสอิตาลี
เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่ามีการใช้สมรรถนะที่แข็งแกร่งระดับโลกอย่างไร
ติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
การเดินทางในช่วงที่ ห้า นี้ ถือเป็นการเปลี่ยนผ่านจากทวีปเอเชียเข้าสู่ยุโรป
โดยเริ่มต้นจากกรุงอิสตันบูลประเทศตุรกี และสิ้นสุดที่กรุงเวนิส ประเทศอิตาลี
ไฮไลท์ที่สำคัญของการเดินทางในช่วงนี้
บนกอสก๊อกเนอร์ภูเขาที่สูงที่สุดของออสเตรีย
คารวานขับลัดล้อผ่านเทือกเขาแอลฟบนสภาพถนนลาดชัน
ท่ามกลางสภาพอากาศอันเลวร้ายของพายุฝน
ผ่านทุกโค้งของกรอสกล็อกเนอร์มาได้อย่างเหนือชั้น
การเดินทางช่วงสุดท้ายคณะคารวานได้รับเกียรติจากคุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์
โดยมีคณะสื่อมวลชนจากไทย เดินทางไปต้อนรับและร่วมฉลองความสำเร็จกันอย่างอบอุ่น
นอกจากเส้นทางสุดท้าทายแล้ว คาราวานยังได้สัมผัสกับอารยธรรมเก่าแก่ของยุโรป
ที่เมืองพลอฟดีฟในบอลแกเรีย ปราสาทบรานหรือปราสาทแดรคูล่า
ความงามของเมืองลินส์ที่สร้างมาตั้งแต่สมัย สองพัน ปีก่อนคริสตกาล
ส่งท้ายที่มหาวิหารซานมาโค โบสถ์ที่สำคัญแห่งหนึ่งในเมืองเวนิส
การเดินทางของคาราวานไฮลักซ์รีโวถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับการทดสอบสมรรถนะรถยนต์ของเมืองไทย
ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน ต้องฝ่าฟันเส้นทางสุดหฤโหดตลอดการเดินทาง สี่สิบห้า วัน
ซึ่ง Hilux Revo พิสูจน์ให้เห็นถึงสมรรถนะแกร่งระดับโลก ผ่านทุกอุปสรรคจนจบเส้นทางสายไหม ด้วยระยะทางรวมถึง สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร